ค่าไฟแพงแพงจริงแพงมากเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ค่าไฟบ้าน

เกี่ยวค่ะแต่อันนี้เป็นค่าไฟของพ่อค้าแม่ค้า
อยู่ที่ตลาดบ้านต้นถวยอยู่ที่กระบี่คุณผู้ชม
เขาคิดไฟเป็นดวงเลยนะเมื่อก่อนสมมุติจ่ายดวงละยี่สิบใช่ป่ะ
ร้านคุณขวัญเกิดมี ห้า ดวง ห้า ดวงเมื่อก่อนดวงละ ยี่สิบ
จ่ายไปร้อยหนึ่งแต่ตอนนี้มันขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ

ดวงละสี่สิบเอามีห้าดวงคุณขวัญจ่ายมาสองร้อยอันนี้คือค่าไฟนะ
ที่สำคัญที่สุดในข่าวนี้คือจ่ายให้ใคร
เงินไม่ได้เข้าอบตนะจ๊ะเอาแล้วเงินเข้าไหนเข้ากระเป๋าใคร
นี่กลายมาเป็นคำถามค่ะแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะ
ตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกประสงค์เฉลิมพันธ์รองผู้กำกับกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือว่าบกปปปเนี่ยนะไปกับเจ้าหน้าที่เลย
ปปลงต้องมีข้าราชการทุจริตอะไรหรือเปล่า
คุมผมเนี่ยนะคือพ่อค้าแม่ค้าที่เขาได้รับผลกระทบใช่ไหม
มาสอบพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดบ้านต้นทวยหน่อยซิว่าแต่ละร้านแต่ละแผงเนี่ยโดนไปเท่าไหร่
เก็บค่าไฟโดนไปเท่าไหร่แล้วก็มีการร้องกับทางนายประเสริฐพงศ์
สอนุวัฒน์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ใช่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าเอาหลักฐานมาให้ดูเลยดูเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่แต่ละเดือนที่จ่ายเนี่ย
ฉันต้องจ่ายไปเท่านี้ และอีกอย่างหนึ่งที่มันแปลกๆน่ะ เจ้าหน้าที่อบตที่เขามาเก็บค่าไฟแผงค้าน่ะ
มันแปลกพฤติกรรมแปลกยังไงก็อธิบายให้กับตำรวจฟัง
ฝั่งพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าพอรู้เรื่องแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกโมโหมากเลยฉันโดนหลอกมาตลอดใช่ไหม
เงินคิดว่าจ่ายแล้วเข้าอบตไง
ใช่เขาบอกว่าคนมาเก็บเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่อบตนะ
แล้วก็ออกบินออกบินหัวอบต.
ถ้าเกิดออกบินหัวอบตมันก็ต้องเข้าอบต.
ถ้าไม่เข้าอ้าวมันมีการปลอมแปลงเอกสารหรือมีการยักยอกหรืออย่างไร
ที่สำคัญที่แม่ค้าจ่ายไปเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าเหตุผลในการเก็บค่าไฟแบบนี้
เพราะจะเอาเงินที่เก็บได้เข้าเทศบาลเข้าอบต.
เพื่อ เอามาอะไรนะเขาเรียกพัฒนาตลาดของเรา บำรุงไง แต่แต่นี่

ใครเป็นคนแฮปใครเป็นคนอมใครเป็นคนเอาไป
ล่าสุดค่ะอบตคลองขเมาเนี่ยนะคะเขาก็สั่งตรวจสอบ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมมีบินค่าไฟนะ

พอเอาใบเสร็จนี้ให้กับฝ่ายการเงินของอบตตรวจสอบ
อ้าวไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ใบเสร็จนี้อบตไม่ได้เป็นคนออกค่ะ
งั้นแปลว่าอะไรไอ้ใบเสร็จนั้นคุณปลอมแปลงเอกสารใช่ไหม
เอาหัวอบตมาใส่แล้วก็เซ็นเองใช่ไหม

ว่าจากการสอบปากคำพ่อค้าแม่ค้า
ก็ถึงได้ข้อมูลว่าอ๋อค่าไฟที่เก็บไป
ยังไม่ได้เอาเข้าระบบของทางราชการอย่างถูกต้อง
แต่สั่งแล้วนะให้เอาตัวคนผิดคนที่ทำแบบนี้มาดำเนินคดี

เดี๋ยวต้องดูพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ที่บอกว่าอะไรนะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงระดับผอก.
ต้องรีบเอาตัวคนนี้มาสอบนะ

หรือยังไงกันแน่